ไปที่ชุมพรกันหน่อยค่ะคือมีครอบครัวหนึ่งอะนะคะ
แต่ญาติบอกว่าการเสียชีวิตครั้งนี้มันแปลก
นะคะเก็บมาห้าเดือนแล้วและยังเก็บอยู่ค่ะ
เหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปีที่แล้วนะคะ
คือที่ตำรวจสพเมืองชุมพรเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุ
เตอร์ไซค์ล้มคว่ำจนมีผู้เสียชีวิตตรงถนนสายสี่ในอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
พอไปตรวจสอบดูก็เจอมอเตอร์ไซคันนี้นะคะ
แต่ดูจากสภาพรถแล้วเนี่ย มันดูไม่เหมือนรถที่เกิดอุบัติเหตุ
คือมันไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่เลย
แต่ทำไมแค่รถล้มจึงทำให้คนขี่ถึงกับเสียชีวิตได้
ผู้ตายคือน้องตานนะคะนางสาวกิติยานิกรสุขอายุยี่สิบสองปี
ดูจากใบชนสูตรแล้วเนี่ยคุณหมอลงว่าเสียชีวิตเพราะว่ามี
คอด้านหลังหักผิดรูปหน้าอกยุบมีแผลถลอกแขนซ้ายและข้อมือขวา
เอ็กซาเรย์ดูแล้วปอดฉีกสองข้างกระดูกคอหัก
นี่ค่ะลงความเห็นสาเหตุการตายว่าอุบัติเหตุจราจร
บาดเจ็บสวงอกและไขสลังที่คอ
ทีนี้ญาติก็นำร่างมาตั้งบำเพ็ญกุศลแหละแต่พอสวดเสร็จเนี่ย
ญาติบอกไม่เผานะขอเก็บเอาไว้เพราะติดใจการเสียชีวิต
ว่ารถมันยังไม่ถลอกเลยแล้วทำไมหลานสาวถึงตายได้
เราก็เลยส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่นะคะไปที่วัดวังใหม่
ซึ่งก็เป็นวัดที่ตั้งศพของน้องตานนี่แหละ ญาติก็หยิบกรอบรูปงานศพน้องตาลออกมาให้ดู
คือเก็บตั้งแต่กันยามาจนถึงมีนาเนี้ยค่ะฝุ่นนี่เกาะหมดเลยเนี่ย
ต้องเอาทิชชู่เช็ดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พาไปดูที่เก็บโลงศพของน้องตานด้วย
ก็คือเก็บร่างไว้ในโรงเย็นมีผ้าคลุมเอาไว้นี่ค่ะโรงนี้เลย
ส่วนข้าวของส่วนตัวตุ๊กตาผ้าห่มอะไรเนี่ยก็เอาไปใส่ในโรงเปล่าอีกโรงนึงแล้วนะคะ
รอวันที่ครอบครัวได้ความกระจ่างในเรื่องการเสียชีวิตครั้งนี้แล้วจะได้ทำพิธีชาปนกิจไปพร้อมกัน
และนี่มีการจุดทูบด้วยนะคะบอกบอกว่าวันนี้มีนักข่าวลงพื้นที่มาช่วยเหลือแล้วนะลูก
ขอให้จับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วหลานจะได้ไปสู่สุขติ วันนี้นะล่วงพานักเข้าของไทยรัฐทีวีมา อย่าให้เขาดำเนินการ เรื่องทุกสิ่ง
ทีมข่าวเราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะก็ประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วทำไมญาติถึงบอกว่าขอให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็เลยไปคุยรายละเอียดนะคะนี่คือนายระพินเรนสถานค่ะเป็นน้าชายของน้องตานผู้ตาย
และเขาเป็นสารวัตรกำนันด้วย ครับ เป็นคนส่งเรื่องนี้มาร้องผ่านทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ
เขาบอกว่า ยี่สิบ กันยายน หลานมาขอบอกว่าขอไปกินเลี้ยงวันเกิดเพื่อนนะเป็นร้านอยู่ในตัวเมืองชุมพร
ก็กินเลี้ยงกันจนถึงเที่ยงคืนก็แยกย้ายกลับบ้านหลานเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปคนเดียว
ระหว่างทางเขาบอกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลานบ้างแต่เที่ยงคืนกว่ามีโทรศัพท์แจ้งบอกว่าหลานรถล้มเสียชีวิต
ทุกคนก็ไปดูที่จุดเกิดเหตุ ไม่เห็นมีร่องรอยเฉียวชนอะไรเลยอะหนึ่งล้มได้ยังไงอะ
แล้วสองพอเห็นมอเตอร์ไซค์ยิ่งยิ่งติดใจใหญ่เลยเพราะมอเตอร์ไซค์ไม่ได้พังไม่ได้ยับเยินไม่ได้ถลอกไม่ได้ครูดอะไร
คือมันดูปกติไปหมดเลยจริงเขาเลยบอกอืมมันติดใจอะ
ญาติที่เรื่องที่สามที่ติดใจก็คือ ญาตินี่ยังไม่ได้มีการไปติดต่อไปเซ็นรับร่างของน้องเลยนะคะ
แต่อยู่ร่างน้องถูกส่งมาที่วัดตอนตีสี่ญาติบอกงงไม่ได้ไปเซ็นรับไม่ได้ไปทำเรื่องอะไรเลยอะ
แล้วศพมาได้ยังไง สืบไปสืบมาถึงรู้ว่าอ๋อ
แฟนนุ่มของน้องที่เป็นทหารเกณฑ์อยู่ในค่ายที่จังหวัดชุมพรเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดเลย
ญาติก็เลยติดใจสงสัยว่าเอ๊ะ อยู่ไปจัดการได้ยังไงแล้วไม่เห็นบอกครอบครัวไม่เห็นบอกญาติมิตรเขาเลย
หรือ เกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า มีส่วนอะไรหรือเปล่าอันนี้คือสงสัยนะเพราะโทรศัพท์ของน้องตาลน่ะมันหายไปค่ะ
น่าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อน แล้วก็ไป ร้านอาหารชมจันทร์กันไป กินเลี้ยงวันเกิดใครผมไม่ทราบ
หลังจากนั้น ก็ได้เกิดอุบัติเหตุ เขาระบุไว้อย่างนั้นไปดูที่เกิดเหตุแล้วไปดูหลายคนไม่มีใครเชื่อสักคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเขาว่าน่าจะถูกฆาตกรรม
อืมเพราะอะไรหนึ่งรถไม่ชะลอหรืออะไร รถ
รถมันไม่เสียหายไง ถลอกนิดนิดหน่อยหน่อยอยู่ยังอยู่สภาพยังยังเหมือนเดิมอยู่น่าจะ น่าจะเป็นเรื่องหึงหวงครับ
ญาติอีกคนนึงก็เล่าบอกว่าเนี่ยได้ข้อมูลจากคนที่อยู่ค่ายทหารเดียวกันกับแฟนของน้องตาน
เขาบอกว่าคืนวันเกิดเหตุแฟนน้องตานหนีค่ายทหารออกไปด้วยนะเพื่อจะไปหาน้องตาน
แล้วช่วงที่อยู่ด้วยกันเห็นว่ามีโทรศัพท์จากผู้ชายคนนึงเข้ามาที่เครื่องน้องตาน
เลยอาจจะทะเลาะหึงหวงแล้วเผลอทำร้ายร่างกายน้องหรือเปล่าอันนี้ญาติตั้งข้อสังเกตนะคะ
ตีไปหน่อยพันพังมือไปหน่อย
ตอนแรกมีให้ทำถึงตายหรอก
แต่ความครั้งเสียชีวิต
แล้วปมสาเหตุมาจากเรื่องอะไร

แหละเพราะตามันทำอยู่ร้านส้มตำ
ก็เกิดการหึงหวงอะไรแบบนี้
คุณสุชาดาเลยโทรหาแฟนนุ่มเลยค่ะครับ
โทรหาแฟนหนุ่มของน้องตานที่ว่าเป็นทหารเกณฑ์อยู่อะค่ะก็อยู่ในค่ายทหารนะคะ
เขาบอกว่าวันนั้นเขาออกจากค่ายจริง
คือวันนั้นเขาคุยโทรศัพท์อยู่กับน้องตานนี่แหละ
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนรถล้มเหมือนประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็ได้ยินเสียงร้องเหมือนบาดเจ็บก่อนที่สายจะตัดไป
เขาก็เลยไปขออนุญาตผู้บังคับบัญชาออกจากค่ายจะไปตามหาแฟนสาว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็พบว่าน้องตานเสียชีวิตแล้ว
เขาบอกเขาขอยืนยันเลยนะว่าเขาไม่ได้ทำร้ายน้องตาน

ส่วนโทรศัพท์ใช่เขายอมรับ

ถ้าญาติอยากได้คืนเขาก็ยินดีคืนให้ค่ะ
เราไปถามทางตำรวจสพเมืองชุมพรนะคะเขาบอกว่าอืม

เพราะฉะนั้นถ้าจะมาตรวจสอบอีกรอบนึงคือต้องไล่ตรวจสอบ
ข้อได้จริงใหม่ตั้งแต่แรก

รถก็ไม่ได้มีถลอกอะไรมากมายทำไมถึงขั้นตายได้